ส้มตำร้านนี้ท็อปปิ๊กไม่ใช่กุ้งแห้ง

สิ่งมีชีวิตเล็กที่เรียกว่าหนอนค่ะ
เห็นด้านบนไหมคะตัวอักษรนะคะแล้วคือกินหมดแล้ว
มันเพิ่งมาอย่าไปมันเพิ่งมา อาจจะเพิ่งไต่มาหรือเปล่า
มันไม่ได้รับเชิญ แล้วดูค่ะคุณผู้ชมหนอนเนี่ย
มันไม่แสบหน้าแสบตาเหรอไม่แสบเหรออยู่ในส้มตำมีพริกด้วยอะ
นี่เจ้าของโพสต์นี้นะคะโพสต์ไว้ในแอปพลิเคชัน TikTok บอกว่าอ้วบแท็กพุ่ง
อ้วกแทบพุ่ง แล้วรู้ไหมคะเขากับแฟนเนี่ยกินส้มตำจานนี้
ท้องเสียนะพี่เบิร์ต เออท้องเสียนะดอมนะคะ โอ้เหรอ
คู่เลยค่ะแต่ว่าไม่ได้ไปโรงพยาบาลนะคะ
บอกว่ารอดูอาการก่อนสุดท้ายอาการท้องเสียก็หายเองได้
แต่บางคนนี่คือแพ้อาหารเป็นพิษนี่คือรุนแรงก็มีนะ
นอนโรงพยาบาลเลยเหรอใ ช่ค่ะรู้ไหมคะร้านค้าร้านนี้
เจ้าของโพสต์เนี่ยติดต่อไปแล้วค่ะเขาบอกว่าไม่คิดอาหาร
ไม่คิดค่าอาหารจานนี้เลยนะคะแล้วก็ขอโทษด้วยบอกว่าเดี๋ยวจะแก้ไขให้
หนอนเนี่ยมันมาพร้อมกับปูเข็มไงมาพร้อมกับปูเข็ม
เจ้าของร้านบอกว่าเดี๋ยวจะทิ้งปูเข็มล็อตนี้ทั้งล็อตเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นก็รับผิดชอบกันแบบนี้
แต่ว่าแหมก็ต้องดูให้ถูกสุขลักษณะหน่อยตอนนี้อากาศร้อนด้วย
เจ็บใจไงถ้าเห็นตั้งแต่แรกนะก่อนกินยังโอเค
อันนี้มาเห็นตอนกินหมดแล้วด้วยนะ